ถ้ามีสัตว์เลี้ยงมันก็ชื่นอกชื่นใจถูกไหม
ถูกทำให้ชีวิตมีชีวิตชีวาสดชื่น

ใช่ค่ะบางทีก็เลี้ยงไว้ในปาก

แต่จะให้ดูความน่ารักของน้องคนนี้
ที่เขามีสัตว์เลี้ยงน่ารักเป็นเพื่อนคู่ใจ
แต่วันไหนแล้วก็เกิดทะเลาะกันด้านซ้าย

เฮ้ย ไปดูซิว่าเป็นยังไงฮะ

โบ นั่นพี่ไม่รัก
แล้วนะ นั่นนั่น นั่น นั่น อ้าว
คุณเคยเห็นคนงอนหมาไหม?

ห็นเนี่ยแหละ แล้ว

ใคร บู้บู้ ค่ะ บู้คือ
บู้นี่คือหมาบูลลี่ อืม

ส่วนเจ้ามนุษย์น้องคน

แบบคิดถึงประจบประแจงเลียแข้ง

โอ้โหเขาบอกแล้วว่ามันเป็นหมาพันธุ์อเมริกันบูลลี่

ใช่แล้วที่หน้ามันโหดอย่างนี้อันนี้บอกตรงมันมุ้งมิ้งนะ
ถึงแม้ว่าน่าจะโหดแต่อยู่ในโหมดมุ้งมิ้ง

ก็จริงอันนี้หลายคนไม่เข้าใจแล้วก็เข้าใจผิดกันไปว่า
หมาพันธุ์นี้อาจจะดูโหดดูเกรี้ยวกราด
อันนั้นมัน พิทบู อันนั้นพิท บู อันนี้บูลลี่
แต่จริงทั้งพิษบูทั้งอะไรถ้าคุณเลี้ยงเขาดีมันก็เป็นหมาน่ารักแบบนี้ได้เหมือน
พี่เตอร์เลยไม่ไหวแล้วพี่เตอร์ขอไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อน

จริงน้องเตอร์เนี่ยกับเจ้าบู้เนี่ยเขาสนิทสนมกันนะเดี๋ยวจะให้ดูภาพอื่นกันไปด้วย
เอาจริงไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันแล้วเลี้ยงเนี่ยเจ้าบู้เนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
มันเหมือนกับว่าน้องเตอร์กับเจ้าวู้โตมาพร้อมๆกัน เป็นพี่เป็นน้องเป็น เพื่อนกันลักษณะแบบนั้นอ๋อ ค่ะ นี่
แล้วบางทีนะ พี่เตอร์กินข้าวอยู่ เจ้าบู้ ใช่ เอาไม่เชื่อไปดูภาพกันดูฮะ โอ้ยน่ารักอะ อ่า แย่งกิน

ครับ On a rocket ship and ride to the moon. บูครับ รอก่อน

พี่บูรอก่อนครับไหนดูสายตาโอ้ดูสายตาโอ้ยโอ้ย เอาไว้ถุงชู โอ้ยตาละห้อยเลย น่ารักจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบูจะตัวใหญ่กว่าพี่เตอร์แล้วนะพี่เตอร์กินเยอะๆ
นะ มันจะตัวใหญ่ได้ยังไงบู้ไม่ได้กินสักเหยียกเลย
แต่บู้ก็ยืนรอด้วยความหวังเนี่ยหลังเป็นตะคิวหมดแล้ว

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็แบ่งให้ทานกันแหละ
เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูของทั้งน้องเตอร์และเจ้าบู้